เพิ่งจะมีการนัดคุยกัน ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับพี่ไม่มีสัญญาณอะไรที่จะบอก ถึงเหตุการณ์นี้เลยนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานเนี้ย พี่โมยังนัดคุยงานอยู่กับน้อง ทั้งเมื่อวานแล้ววันนี้เรามีนัดคุยงานด้วยกันนะคะ

หรือว่าแชทคุยหรือคุยกันตามโซเชียลมีเดียต่าง
พี่ติดต่อน้องตลอดแล้วน้องก็ติดต่อพี่ตลอด
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราอัปเดตชีวิตกันตลอดเวลาแบบตกเย็นมาเขาก็จะแบบเดี๋ยวไปฟิตเนส
พี่ก็เลยไม่มีสัญญาณบอกพี่เลย
แล้วช่วงที่เขาโพสต์ข้อความเศร้าๆใน Twitter เอยในไอจีเอยตอนนั้นเราเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ แต่ ว่า ถามว่าเรื่องแบบมีมีอะไรหรือเปล่า แล้วได้ ถามเขา ไหมคะ
คือถ้าสมมติเป็นข้อความที่พี่พี่รู้สึกได้พี่จะ
พี่จะบอกเขาว่าโทรมาคุยซิมีเรื่องอะไร
บางทีก็คุยบางทีก็อาจจะไม่ได้คุยกัน
แต่ว่าข้อความสุดท้ายที่น้องโพสต์นะคะ
พี่ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นการสั่งลาหรือใดๆ
เพราะว่าโดยปกติอะน้องอะจะโพสต์ข้อความแบบเนี้ย
ที่เป็นโค้ดเป็นข้อความสั้นๆที่ให้แง่คิด
น้องโพสต์มาโดยตลอดในโซเชียลมีเดียของเขา
อย่างในทวิตเตอร์ที่บอกว่าจะถึงวันสู่อิสรภาพแล้วอย่างเงี้ยมัน
คือ อันนี้พี่โมเข้าใจพี่เข้าใจเองนะคะ

เป็นเป็นงานโปรเจกต์อื่นที่เขาทำอยู่
แล้วเราก็คิดว่าอ๋อเพราะโปรเจกต์เนี้ยเขาทำมานานแล้วล่ะ
มันน่าจะสำเร็จแล้วแค่นั้น
เพราะว่าทุกทุกงานทุกทุกกิจกรรมที่เขาทำอะ

มันไม่มีอะไรเลยที่จะทำให้รู้สึกว่าเขาจะไป
หลังจากต้องปรับพฤติกรรมของเขามันมันดีขึ้นหรือมันแย่ลงหรือมันยังไงไหมคะ?

เวลาเจอน้อง น้องยังคงพูดคุยกันตามแบบปกติ

เวลาเขา เจอ เพื่อน เล่น มุกก็ปกติ

ใช่ค่ะ น้องต้องย้อนกลับไปหลายปีแล้วล่ะ
น้องพูดกับพี่โมเสมอว่าแบบ
ผมว่าผมเป็น ผมว่าผมเป็นนะ

ผมเป็นแบบเอ่อมันมีแบบเก้าข้อ
ผมเป็นเจ็ดข้อเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่โมก็ไม่เชื่อเขา

อย่ามาอุปทานเดี่ยวแบบไม่จริงหรอกอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือไม่เชื่อเขามาโดยตลอด

แต่ประโยคที่ทำให้พี่รู้สึกว่ามันไม่ปกติแล้วคือ

สักคนมันคงดีกว่านี้

คือเบอร์เบอร์หมออยู่ไหน

พี่ก็เป็นไปหาหมอกับเขา

คิดว่าอะไรเป็นสาเหตุทำให้เป็นโรคซึมเศร้าคะ?

ที่นี้นะจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง

เขาชอบมาปรึกษาเรื่องความรักตอนอกหักอะไรเงี้ย

ถ้าสมมุติว่าพี่รู้สึกว่าน้องมีเรื่องอะไร

พี่ก็ฟัง พี่ก็เป็นผู้รับฟังที่ดี

กับเหมคือเรื่องอะไรครับผม ที่เขา

ถ้าเป็นเรื่องที่เขารู้สึกคือเรื่องเขาเป็นห่วงแม่

แล้วคุณแม่ก็ทำใจยอมรับไม่ได้

เรื่องนี้โมไม่เคยทราบเลย แล้วมันมีจริงไหม?

ไม่ทราบเลยครับ
คนอื่น ไม่ทราบเลยค่ะ ถ้า
ตามที่โมเห็นในในข่าวคือมดดำออกมาบอก นะคะ ใช่ ค่ะออก มาบอกแสดงว่ามันก็ คงต้องมีการ ที่ไปค้ำประกันให้กับบุคคลนั้นจริงๆ เอ่อ
โมไม่ทราบจริงๆค่ะ โมไม่ทราบ จริงๆค่ะ ตรงนี้ได้คุยกับมดดำบ้างยังครับ
เมื่อวานได้คุยกันนะคะมดดำก็ไม่ได้ไม่ได้บอกเรื่องนี้ อืม
ส่วนตัวน้องที่เสียเนี่ยไม่เคยพูดกับคุณโมเลยใช่ไหม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่งั้นก็เข้าเรื่องประเด็นเรื่องเงินเขาบอกมีปัญหาเรื่องเงิน มันมีจริงไหมครับพี่โม เงินหลายคนปัญหาเรื่องเงินเท่าที่พี่โมทราบคืออย่างที่เป็นข่าวเรื่องกรณีของบ้านเช่า นะคะอันนั้นน่ะพี่โมอยู่ด้วย อ่า
พี่โมอยู่กับน้องตอนวันที่มันมันเป็นข่าวนะคะ ส่วนกรณีเรื่องอื่นๆน้องไม่เคยมาหยิบยืมเงิน
น้องไม่เคยมีปัญหากับพี่ในเรื่องที่จะจัดสรรสำหรับพี่ เพราะฉะนั้นพี่เลยไม่ทราบว่าน้องมีปัญหาเรื่องนี้เหรอ
เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่โมให้สัมภาษณ์ว่าน้องก็มีงานเรื่อยๆไม่น่าจะมีปัญหาขัดสนขัดสน เรื่อง เงิน ใช่ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ด้วยภาวะของการเป็นซึมเศร้าแล้วอาจจะพี่คิดว่าเขามีปัญหาหลายๆอย่าง
เพราะว่าทุกอย่างทิศทางเป็นในทางที่ดีมากๆ อืม
ทราบเหมือนกัน ค่ะ ได้คุยเรียบร้อยค่ะ อันนี้พี่โมได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็แฟน สาวเขายังครับ เขายังไงบ้างแฟนเขาให้ข้อมูลยังไงบ้างค่อนข้างช็อก ใช่ค่ะช็อกคือ
พี่โมเพิ่งเจอแฟนน้องและตัวน้องเนี่ย
ได้ดูมีทีท่าว่าจะมีปัญหาหรือทะเลาะเบาะแว้งทุกทุกอย่างก็ดูรักกันดีอะนะคะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ที่เจอน้องน้องก็ บอกเหมือนกันกับพี่ว่าไม่มีวี่แววไม่มีสัญญาณไม่มีอะไรใดๆเลย
คือน้องปวดท้องแล้วน้องก็ทานยาก่อนที่ก่อนที่น้องจะหลับไปเนี่ย
ไม่ต้องไปนะเดี๋ยวเขาขับรถไปเอง
ก็คือแค่นั้นแล้วก็แล้วก็แฟนน้องก็เลยหลับ แล้วก็ตื่นมาก็
เจอ เห็นเหมือนในมือ
ถือแว่นกำไว้แน่นอันนั้นมีความหมายอะไรพิเศษไหมคะแว่น
ปกติน้องใส่แว่น นะคะ แค่นั้นเอง ไม่ ไม่ไม่ได้มี แบบ น้องสายตาสั้นค่ะ แค่ ไม่มี ไม่ ได้มี
จากโลกนี้ไปด้วยตัวเองเอง พี่

ขอย้อนถามไปตอนที่ไปรักษาโรคซึมเศร้าอะครับ ได้ทานยาไหมหรือว่าได้ ค่ะ ทานยาค่ะ
สม่ำเสมอคลิปที่ทุกคนเห็นกัน

แล้วน้องทำแล้วน้องก็บอกว่า เอ่ออันเนี้ยเดี๋ยวเราทำแล้วก็บอกคนอื่นนะว่าให้ระวังเรื่องนี้เพราะว่าเขาเองอะตัวเขาอะผ่านเรื่องนี้มาเขาก็อยากแชร์ให้คนอื่นฟัง อืม
ก่อนที่เขาจะโพสต์เขาส่งให้พี่โมดู พี่โมได้ดูแล้วพี่โมบอกโอเคทำเลย และแล้วเขาก็ทำอีกหลายๆอัน ด้วยค่ะ เป็นข้อความเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย อืม อืม อืมอืมอืม ทำด้วย
ทำด้วยตัวเขา เองใช่ค่ะ ใช่ เพราะเหมือนแบบ คือน้องอะหลังๆก็อย่างที่ที่เหมือนออมให้สัมภาษณ์ไปเมื่อตอนกลางวันคือ
ให้กับคนที่แบบเป็นโรคซึมเศร้าหรือเขารู้สึกว่าเขาอาการดีขึ้น
ซึ่งมันก็ดีขึ้นจริงๆเขาก็อยากที่จะแชร์
เราก็อยากที่จะบอกต่อว่ามันสามารถที่จะดีขึ้นได้นะ
เรามีวิธีคิดแบบไหนยังไงแบบไหน
นี่คือเป็นสิ่งที่แล้วเวลาเขามีโปรเจกต์หรืออะไรแบบเนี้ย
มีความคิดดีๆอย่างเงี้ยพวกเรา support เสมอ
พี่โมไม่ได้เห็นตัวจดหมายแต่พี่โมรับทราบมา
จริงๆรับทราบเมื่อวานนี้นะคะว่า
ว่าน้องเคยมีการเขียนจดหมายแบบนี้
พี่ไม่เคยเห็นน้องไม่เคยน้องไม่เคยเล่า
คือเวลาที่เขามีความทุกข์หรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ค่อยบอกเขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยเล่าแบบอย่างละเอียดเท่าไหร่
เพราะว่าเขารู้ว่าเราเป็นห่วงเขา

ถ้าแบบวันไหนเหมบอกว่าเหมนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ย
คือแบบพี่ต้องอยู่ด้วยตีตีสามตีสี่
เพื่อที่จะเช็คว่านอนหรือยังนอนหรือยัง
เช้ามาพี่ต้องโทรแบบเช็คแล้วว่าตื่นหรือยังตื่นหรือยัง
เป็นแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
พี่เชื่อว่าด้วยความที่เขารู้ว่าเรารักเขา
เขาก็เลยไม่เอาเรื่องทุกข์ๆมาให้ เขาก็เลยไม่บอก
ยังไม่ได้ถามในลงในรายละเอียดเพราะว่าเมื่อวานเนี้ย
แฟนเขาก็อยู่ในสภาพที่ไม่ปกติอะไรก็ช็อก
พี่โมก็ช็อกมากจริงๆ
ในวินาทีที่น้องตัดสินใจ ไม่ไหวแล้ว

แต่แต่ตัวแฟนเขาได้มีบอกไหมคะว่าก่อนหน้านี้เฮ้ยเรามีเรื่องเรื่องอะไรกันหรือเปล่าหรือว่าเขาได้เล่าปัญหาส่วนตัวให้แฟนเขาฟังหรือเปล่า

ไม่ไม่มี การ ไม่มี

ไม่มีสัญญาณไม่ทะเลาะกับใคร
ไม่มีเรื่องใดๆ เรื่องงานทุกอย่างดีมาก
และเรายังรอคุยงานกับน้องอยู่เลย อย่างอย่างนะวันนี้ที่เราคุยเขาอาการโรคซึมเศร้าเขาบรรเทาลงแล้วหรือยัง หรือว่าเขา ไม่ บอกเรา มี มี เรื่อง
มีเรื่องนอนไม่หลับอย่างเดียวค่ะ
แต่เรื่องแบบว่ายอมรับยอมรับความจริง
เวลาที่แบบ ผิดหวังหรืออะไร
เขาก็จะแบบค่อนข้างแบบที่เขาพูดกับพี่โมคือเขาเข้าใจ
ใช่เขาก็แบบเหมือนจะ เหรอ

แต่ว่าตอนนี้คือเขาแบบกลับบอกพี่โมเองว่า
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเดี๋ยวแบบค่อยไปใหม่

พี่ถึงสบายใจว่าเขาดีขึ้นแต่ว่าอะมีอาการนอนไม่หลับ
เราก็คิดว่าเอออาจจะมีเรื่องของความเครียด

แล้วก็ไม่อยากให้น้องแบบทานยานอนหลับ

ไม่ใช่ค่ะพี่พี่ไม่คิดว่าว่าใช่
แต่ว่าถ้าถ้าจะมีคือตรงที่เขากังวลมากกว่าว่า
จากข่าวนี้จะสร้างผลกระทบ
ให้ให้พี่ๆทีมงานหรือเปล่า
แค่นั้น เวลาที่แบบไปทำงาน
เขาก็จะถามว่าข่าวเขามันมีผลกระทบไหม

สภาพจิตใจของคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงบ้าง

เห็นว่าคุณพ่อคุณแม่คือไม่ได้เจอหน้าลูกชายเลย

เมื่อวานคือเมื่อวานตอนที่พี่โมรู้
พี่โมก็โทรหาคุณพ่อเลย
เพราะพี่ก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่ามันจะจริง

แค่นั้นพี่ก็เลยโทรเช็คกับคุณพ่อ
แล้วก็คุณ พี่ก็ไม่กล้าถามเนาะว่าแบบว่าว่าเป็นยังไงอะไร
พี่ก็เลยเริ่มประโยคไปแค่ว่า

แล้วพี่ก็เลยถามไปอีกว่า

น้องไม่อยู่กับเราแล้วใช่ไหมคะ
พ่อก็บอกว่าน้องไม่อยู่กับเราแล้วโม
พี่ถึงถึงได้

เดี๋ยวเจอน้องแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวบอกนะ

พ่อเองก็ไม่ทราบและไม่ได้มีสัญญามาก่อน

พ่อก็รับทราบว่าสี่โมงเย็น
เขานัดคุยงานโปรเจกต์นี้
กับพี่โมแล้วก็กับทีม
เป็นเรื่องโปรเจกต์เกี่ยวกับมวย

เพื่อที่จะขอความรู้เนื่องจากคุณพ่อเป็น

พ่อก็ทำให้แล้วพ่อก็รอ

คุณแม่ก็มีอาการเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วยหลังจากที่ ทราบเรื่องใช่ค่ะ

เหมเป็นห่วงคุณแม่มากเนื่องจากคุณแม่เป็นโรคหัวใจอ่อนๆนะคะ
เมื่อวานนี้จริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่ตั้งใจจะออกจากมหาสารคามตอนตีสี่
แต่ว่าออกมาไม่ได้เนื่องจากเนื่องจากอาการของคุณแม่ยังยังไม่โอเค
ก็เลยเพิ่งเพิ่งจะมาถึงตอนนี้
จริงๆคุณพ่อคุณแม่ตั้งใจว่าจะไปรับน้องที่โรงพยาบาลแต่ว่ามาไม่ทัน
จริงๆก่อนหน้านี้คือคุณพ่อคุณแม่อยู่ต่างจังหวัดแล้วคือเขาไม่ได้ เจอหน้าลูกนานไหมคะพี่อุ้ม ค่ะ
ไม่นานค่ะไม่นานน่าจะแบบพี่ว่าไม่ถึงเดือน
เพราะโดยปกติอะเหมจะไปหาแบบไปหาพ่อกับแม่ตลอด
แล้วก็จะโทรหาพ่อกับแม่ บ่อย มาก บ่อยมาก โทรหาพ่อทุกวัน บ่อย มาก เกือบทุกวัน
เวลาที่เขามีปัญหาอะไรคือแบบฮีโร่สำหรับเขาคือพ่อ

เพราะว่าตอนนี้ครอบครัวก็ทำใจไม่ได้ ทำใจไม่

อยากให้อยากให้พี่มิวฝากถึงคนที่แบบอยู่กับผู้ป่วยโรคซึมเศร้าว่าต้องดูแลใกล้ชิดขนาดไหน
เพราะเราก็อยู่กับเข็มมาคลุกคลีมาโดยตลอดอะไรเงี้ย

แต่ว่าสิ่งที่พี่ปฏิบัติกับเหมตลอดระยะเวลา สองสาม ปีที่ผ่านมา
พี่ทำทุกอย่างเป็นปกติ

เวลาที่เขามีปัญหาแค่ฟังอย่างเดียวแล้วก็ให้กำลังใจ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราสู้กันไปนะ
เอาใหม่นะ เรา plan ตัวเองดีๆเนาะ

ไม่เคยขึ้นเสียงกับน้อง

พี่ว่าเขาแค่ต้องการอยากได้คนฟัง
เพื่อที่เขาจะระบายออกมาแค่นั้นเอง
นั่นคือสิ่งที่พี่ทำตลอดระยะเวลา สองปี

เนื่องจากว่าปิดกล้องไปหมดแล้ว

บางส่วนก็รอที่จะ on air อยู่
ส่วนเรื่องใหม่เนี่ยค่ะอย่างที่ทุกคนทราบคือลายกินรี

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยคือกำลังรอที่จะ fitting อยู่

มีรายการไหมคะที่น้องที่ถ่ายทำแล้วยังแบบไม่เสร็จ
ยังมีรายการที่ถ่ายทำไปแล้วรอ on air อยู่ค่ะ

อันนี้ก็คือถ่ายจบหมดแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ

น้องเหนื่อยแล้ว

พวกเรารักน้องค่ะ

ในการต่อสู้กับกับโรคซึมเศร้า

ขอบคุณนะครับพี่โม พี่ออม ขอบคุณครับขอบคุณนะคะ